ดิฉันดูแล้วมันก็เป็นเรื่องแปลก
มันเป็นเรื่องที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้
คุณแม่คนนี้เขามีลูกสี่คนค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าลูกคนที่หนึ่งคนที่สองแล้วก็คนที่สี่เสียชีวิต
แต่ว่าตอนเสียชีวิตเนี่ยนะ
คืออายุลงท้ายของลูกหลักวันเขาเหมือนกัน
คือ สอง เดือน สิบสี่ วัน สอง เดือน สิบสี่ วัน แล้วก็ ห้า เดือน สิบสี่ วัน
คือมันมีเลขสิบสี่เข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร

บางคนบอกว่าแบบนี้คือแม่ดวงกินลูก
เออดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะ
เพราะว่าลูกคนล่าสุดที่เพิ่งเสียชีวิตไปเนี่ย
เสียชีวิตเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
นี่เราไปถึงเนี่ยนะคะเขาจัดงานศพ
แล้วคนในครอบครัวก็ยังอยู่ในอาการแบบโศกเศร้าเสียใจ
ทั้งผู้เป็นแม่และผู้เป็นพ่อของเด็กนะก็เสียใจอยู่นะครับ

ก็อยากให้หมอพิสูจน์ให้รู้ว่าลูกเสียชีวิตเพราะอะไร
แล้วก็ในเชิงความเชื่อที่ลูกสามคนเสียชีวิตแล้วมีเลขสิบสี่เกี่ยวพันธุ์เนี่ย
ก็อยากให้หมอปลามาช่วยพิสูจน์ให้หน่อย
ใช่ค่ะเพราะว่าน้องคนล่าสุดที่เสียชีวิตเนี่ย

น้องอายุห้าเดือนสิบสี่วันชื่อว่าน้องเนเน่
แล้วตอนนี้ครอบครัวเขาก็จัดงานศพอยู่ที่บ้านดอนแคน
ที่ตำบลผักตบอำเภอหนองหานที่อุดรค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็คือแม่สิริพร
กับคุณพ่อพงเทพก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้า
โดยแม่สิริพรก็เล่าถึงความแปลกประหลาดที่มันเกิดขึ้น
แม่เล่าว่าแม่เสียลูกไปสามคนแล้วนะ
เช้าวันที่สิบเจ็ดพาน้องเนเน่ไปฉีดวัคซีนตามที่หมอนัด
พอกลับมาจากที่บ้านตอนเย็นน้องเนเน่ร้องไห้งอแง
แม่ก็อุ้มอุ้มปลอบอุ้มกอด

ใช่แล้วคือทั้งสามคนนะคุณไม่ทราบสาเหตุของการเสียชีวิตอะ
แม่บอกว่าน้องเนเน่เป็นเด็กแข็งแรงนะคะไม่ได้มีโรคประจำตัวเลย
แล้วนักข่าวก็ถามว่าแม่แล้วเรื่องวัคซีนล่ะ
แม่บอกว่ามันไม่เกี่ยวมันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับวัคซีน

ทีนี้แม่ก็เลยไล่ประวัติให้ฟังค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ประวัติเนี่ยคือคนแรกเนี่ยเป็นผู้ชาย

และเสียชีวิตคาอกเหมือนกัน แม่เนี่ยให้กินนมอยู่เสีย ชีวิตคาอก ครับ ใช่ เออ ค่ะ คนที่สองคือน้องปาร์ตี้ค่ะเสียชีวิตตอนปีห้าเจ็ด สองเดือนสิบสี่วันเหมือนกัน คุณแล้วคนที่สามเนี่ยนะคะน้องอะยังมีชีวิตอยู่นะ น้อง อายุสองขวบละ ครับคน นี้ชื่อ ชื่อน้อง

อยู่ลูกคนที่สามเนี่ย แต่น้องป่วยค่ะคุณผู้ชมน้องป่วยลิ้นหัวใจรั่ว แล้วก็คนที่สี่ที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันซืนเนี่ยคือน้องเนเน่ทีนี้คุณแม่บอกนะว่าทางวิทยาศาสตร์อยากให้เอาศพลูกไปชันสูตรว่ามันเกิดจากอะไร แต่ว่าถ้าเกิดทางไสยศาสตร์เนี่ยแม่ก็สงสัยว่าเลขสิบ ครับ ครับ

เพราะว่าหมอที่โรงพยาบาลไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตไงคะ
แต่หมอเขาก็กำลังจะตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ส่วนคุณแม่บอกว่าลูกสองคนก่อนหน้านั้นนะ
ทั้งน้องทอสแล้วก็น้องปาร์ตี้ที่เสียชีวิตไป
เมื่อปี ห้าหกห้าเจ็ด ไม่ได้ชันสูตรเลย
ตอนนั้นก็เลยไม่มีคำตอบว่าลูกสองคนแรกเสียชีวิตเพราะอะไร
ส่วนน้องเนเน่ที่เสียชีวิตล่าสุดก็กำลังถามคุณหมออยู่

แต่ทีนี้ตอนรอการชนะสูตรทางวิทยาศาสตร์ต้องรอใช่ไหม
แต่ว่าทางความเชื่อเนี่ยว่าผู้เท่าผู้แก่
เขาจะบอกว่าเนี่ยลูกตายแบบนี้แปลว่าแม่ดวงกินลูก

บอกว่าจริงอยากให้หมอปลามาช่วยดูหน่อยสิ

มันจะเกี่ยวไหมบ้านแม่อยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นป่าช้าเก่า
มันจะเกิดเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับครอบครัวไหม

ก็ อยากฝากถึงคุณหมอปลานะคะ
ก็ตอนนี้หนูก็คิดไม่ออกจริง

ลูกหนูเสียสามคนโดยที่แบบหนูไม่ทราบสาเหตุ
มันจะมีอะไรที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่า

ถ้าคุณหมอปลาพอจะช่วยได้
หนูก็ขอให้คุณหมอปลาช่วยหนูครั้งนี้ด้วย ครับ เนี่ย

ว่าหมอปลาจะลงพื้นที่ไปช่วยเหลืออะไรยังไงบ้าง
แต่ว่าทางด้านนายแพทย์ทงพัก

แล้วก็สาธารณสุขอำเภอหนองหานเนี่ยนะคะมาถึงบ้านเลยค่ะ

เพราะว่าเดี๋ยวจะนำร่างของน้องเนเน่ที่เสียชีวิตล่าสุด
ต้องเอาไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินขอนแก่น
อันนี้เป็นไปตามความต้องการของผู้เป็นแม่
คำถามก็คือเอ๊ะถ้าเอาไปชนะสูตรแล้ว
จะทราบผลไหมจะทราบผลนานแค่ไหน

จะทราบว่าสรุปแล้วน้องเนเน่เสียชีวิตจากอะไรนะคะ
ผู้เป็นแม่สงสัยติดใจจริงๆเลยนะฮะใช่ค่ะมันแปลกนะ
เรื่องของดวงศัยศาสตร์ความเชื่อ
หรือว่าเรื่องวิทยาศาสตร์กันแน่นะครับ